ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
หากใครที่ซื้อสินค้าโอท็อป
ก็สามารถที่จะนำเอาค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้
สูงสุดไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาทตามโครงการของรัฐบาล
ซึ่งห้างสรรพสินค้าตอนนี้ก็ต่างออกโปรโมชั่น

ละเอียดโครงการเพื่อกระตุ้นยอดขาย
เนื่องจากว่ายังมีประชาชนจำนวนไม่น้อย

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
วางจำหน่ายสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาว
เป็นหนึ่งในแคมเปญที่ห้างสรรพสินค้า
เข้าร่วมโครงการช็อปโอท็อปช่วยชาติของรัฐบาล
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ที่สามารถนำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

แต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้
ทำให้บรรยากาศการซื้อสินค้าโอท็อปอาจจะยังไม่คึกคัก
เท่ากับครั้งที่ออกมาตรการช็อปช่วยชาติเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ

ก็เร่งประชาสัมพันธ์มีการติดป้ายประกาศ
ตามจุดที่มีการขายสินค้าโอท็อปค่ะ
เพื่อแจ้งให้ประชาชนรับทราบว่าหากซื้อสินค้าโอท็อป
สามารถนำไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในช่วงปลายปี

ซึ่งก็เชื่อนะคะว่ามาตรการนี้จะทำให้ประชาชนเข้าใจ
และก็กระตุ้นยอดขายตลอดช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
สัญลักษณ์ที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ
ถูกนำมาติดตั้งตามจุดขายสินค้าโอท็อป
เพื่อดึงนักช็อปให้เข้ามาเลือกซื้อสินค้า
แต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังต้องการให้รัฐบาล
ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างมากกว่านี้
เพราะหากได้ผลนอกจากจะกระตุ้นกำลังซื้อในภาพรวมแล้ว
ยังสามารถช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วย
ถ้าเป็นไปได้อะไรอย่างนี้ค่ะช่วยทางนี้ก็ดี
เพราะว่าโอท็อปเนี่ยคือคนที่เขาทำเนี่ยก็คือเป็นแบบกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรอย่างนี้จริง
ก็น่าจะช่วยรากย่าได้มากขึ้น
ก็ดีครับก็เป็นการ ช่วยให้ โอท็อป
ได้ มีการกระจายรายได้เพิ่มขึ้นมีการซื้อเพิ่มขึ้น
ผู้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ต้องขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบจากห้างร้าน
ซึ่งจะต้องระบุรายการสินค้าโอท็อป
ที่ได้รับการรับรองและลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนอย่างชัดเจ
จากห้างสรรพสินค้าแล้วยังสามารถซื้อสินค้าโอท็อปได้ที่ศูนย์จำหน่ายและกระจายสินค้าโอท็อปทั่วไป
เพราะคาดหวังว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อได้
หลังที่ผ่านมายอดขายลดลงเหลือ เจ็ดถึงแปด แสนบาท
จากเดิม หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือน
รวมนะครับก็ทั้งคนไทยและต่างชาติ รัฐบาลคาดหวังว่ามาตรการนี้
จะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อได้ หนึ่งหมื่น ล้านบาท

จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวดเพิ่มขึ้น
จดภาษีแวดเพียงแค่ สี่ร้อย ราย
จากทั้งหมด สี่หมื่น รายทั่วประเทศ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน